เป็นกรอบเป็นกรรมพอถึงวันเกิดของคุณแม่ก็เลยทำหน้าที่ลูกกระตันยูเปย์หนักสักนิดนึง
แต่นิดที่ว่าเนี่ยล้านหนึ่งนะจ๊ะเอาให้คุณแม่ไว้ใช้เอาให้คุณแม่เก็บไปเลย
นะหนึ่งล้านบาทตายแล้วทำเอาคุณแม่เนี่ยโอ้โห
เป็นปลื้มสุดเลยนะคะเห็นชัดก็ตอนแชะภาพลงโซเชียลนี่แหละ
กับการทำหน้าที่ลูกสาวที่แสนดีแบบนี้
แม่ไม่เคยเอาเงินไปใช้อะไรเลยคือไม่มีเงินเดือนจะให้ก็ไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยเออ
ตอนวันเกิดเราก็เออเอาอันนี้ละกัน

ในเรื่องของมูลค่าก็อาจจะหนักที่สุด
แต่ว่าคือก็ไม่อยากให้วัดเป็นเรื่องของตัวเลขขนาดนั้น

น้ำพักน้ำแรงที่ทำงานเป็นล้านเลยนะคุณ

คือหลายคนก็เข้ามาแซวเออน่ารักอะไรอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ตาดีค่ะไปเห็นของคุณโป๊ปธนวัฒน์นะคะเข้ามาแซวว่าเออใจคอไม่ค่อยดีเลย
เบลล่าถึงกับคำกากเลยบอกรายนี้แซวเก่ง
เพราะว่าเป็นพี่ร่วมงานที่สนิทกันค่ะ เก่ง
พี่โป๊ปคือพี่โป๊ปเป็นคนขี้แซวอะค่ะ
เป็นคนความน่ารักของพี่โป๊ปก็คือเป็นคนขี้แซวขี้แกล้งอะไรอย่างนี้แหละค่ะ
ซึ่งก็เลยทำให้เป็นพี่ที่สนิทนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิท
เออนี่ก็เป็นการแซวกันเฉย เขาร่วมงานกันจนสนิทอะ
ถูกคือเขาเป็นพี่น้องที่แบบสนิทกันนะคะ
อให้คิดในมุมที่ดีแบบนี้น่ารักออก เก่งคอมเมนต์เก่ง
ใช่แล้วทิ้งความน่ารักกันไปนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ